ทุกผู้ชมครับมาดูคลิปคลิปหนึ่งนะครับ
ผู้ที่โพสต์คลิปเนี่ยเขาขับรถมากับลูกกับเมีย
แล้วก็ไปเจอรถคู่กรณีไม่รู้มีอะไรกันนะโต้ถงโต้เถียงกัน
อีกฝั่งหนึ่งเขามีปืนด้วยแล้วเอาปืนมาขู่
เขาก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้หวังจะโพสต์ประจานคู่กรณี
แต่กระแสในโลกโซเชียลตีกลับค่ะ
ว่าคุณไปด่าเขาไปขู่เขาแบบนั้น
ไม่เป็นห่วงลูกเป็นห่วงเมียที่อยู่ในรถเลยเหรอ
ถ้าใจเย็นมีสติกว่านี้น่าจะดี
เห็นเขามีปืนยังไปท้าเขาให้ยิงอีก

เอาไปดูคลิปเหตุการณ์ก่อนนะครับ
คนมันผิดได้แต่หากจะด่า คนบอกเตือนกันได้ คุณด่าคนทำไมคุณมีสิทธิ์ด่า แล้วโชว์ปืนทำไมเอาปืนมาทำไม ถามว่าปืนมาทำไมเอาปืนทำไม
แล้วคุณมีสติกว่าเขาได้เหรอ

เขาก็เหมือนกับแยกย้ายกันไป

เป็นกระแสตีกลับอย่างที่คุณเขียนมาสอนบอกเพราะว่าเหมือนกับว่าฝั่งของคนโพสต์เนี่ย
ต้องการให้เห็นพฤติกรรมของเนี่ยคู่กรณีคันนี้มีเรื่องมีราวกันบนถนน
เอาปืนมาขู่อืมแต่ผู้ที่เห็นคลิปบอกว่าโอ้โห
คุณก็เห็นเขามีปืนนะค่ะ อย่างนี้หลบก่อนดีกว่าไหม ใช่
แถมยังลงจากรถไปท้าตีท้าต่อยกับเขาท้าให้เขายิงเกิดเขาสวนเข้ามายิงใส่เข้ามาทำยังไง
นะคะ นะครับเป็นคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับที่ผู้โพสต์ลงเฟซบุ๊ก
ได้โพสต์เอาไว้เมื่อช่วงค่ำของเมื่อวานนี้นะระบุข้อความบอกว่า
จะตามหาตัวคนขับคู่กรณีบอกรายละเอียดยี่ห้อสีรถ
หมายเลขทะเบียนรถของเขาหมดรวมทั้งบอกด้วยว่าในรถของตัวเขาเองเนี่ย
ดูสิมาทำกับเขาอย่างนี้ได้ยังไงเขามีลูกมีเมียโดยสารมาด้วย
คลิปนี้ก็เปิดเสียงหมดนะอย่างที่ท่านได้ฟังกันเนี่ยนะครับ
เกี่ยวกับเรื่องการใส่ไปยังฝั่งคู่กรณีว่าโชว์ปืนทำไม
คู่กรณีก็บอกว่าเอาคุณด่าคนคุณก็ไม่ถูกต้อง
คนมันผิดกันได้ก็บอกก็เตือนกันคุณมีสิทธิ์มาด่าผมเหรอ
อีกฝ่ายหนึ่งฝ่ายคนโพสต์ก็บอกว่าเอาก็ด่านั่นแหละ
แต่ด่าแล้วทำไมต้องเอาปืนมาโชว์ด้วยเหรอค่ะมีใบอนุญาตหรือเปล่า
ปืนอะ ฝั่งคนที่ถ่ายคลิปนั้น ถ้าฟังจากเสียงเนี่ย
ก็คือมีภรรยากับลูกอยู่ในรถด้วยมีเสียงผู้หญิงพูดขึ้นมาว่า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

แต่ฝ่ายชายกลับบอกว่าปล่อย
แล้วก็ท้าให้คู่กรณีเนี่ยยิงนะครับแล้วก็ลงจากรถไป
ก่อนจะกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งภรรยาก็คอยห้ามคอยปราม
บอกว่าเดี๋ยวลูกจะตกใจลูกอยู่ในรถ
ถ้าจะเอาเรื่องกันก็ต้องไปแจ้งความไม่ใช่ทำแบบนี้
เจ้าตัวก็ยังเหมือนไม่หยุดนะ ลงจากรถไปหาคู่กรณีอีก
แต่คู่กรณีเนี่ยเขาขับรถหนีไปแล้ว นะ ค่ะ
แล้วกระแสก็ตีกลับทันทีว่า โอ้โหเจ้าของคลิป
โชคดีแค่ไหนที่คู่กรณีเขาไปเขาไม่ยิงสวนเข้ามาเนี่ย
ถ้ารักลูกรักเมียจริงควรจะระงับอารมณ์ให้ได้ให้มากกว่านี้
ไม่ควรขาดสติขนาดนี้อะไรอย่างนี้นะครับ

คาดว่าก็อาจจะเป็นเพราะว่ากระแสวิพากษ์วิจารณ์ที่ตีกลับเข้ามาด้วย ค่ะ
เขาไม่ได้ระบุเอาไว้ว่าไปเจอเจอกันตรงไหนอะไรยังไง
หรือว่าเกิดอะไรขึ้นก่อนจะมาประจันหน้ากันตรงนี้